พร้อมของทีมชาติไทยนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย
ก็ต้องเตรียมตัวในการทำศึกนัดสำคัญนะครับตอนแรกคิดว่าจะเข้ารอบไปแล้ว
แต่จริงมันก็เข้านั่นแหละแต่เพียงแค่ว่าถ้าต้องการเข้าแบบเป็นแชมป์กลุ่มเนี่ย
ก็ต้องยิงกัมพูชาให้เยอะเหมือนกันก็ต้องยิงแข่งกับทางอินโดนีเซีย
ที่เจอกับทางฟิลิปปินส์ในเกมนัดสุดท้ายนะครับซึ่งการเจอทางกัมพูชาเนี่ย
กัมพูชาเขามาเก็บตัวที่บ้านเราก่อนแล้วส่วนไทยเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับมา
หลังจากแข่งกับอินโดนีเซียนะครับซึ่งการเดินทางกลับมาของทัพนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
ก็หลังจากบุกไปเสมอกับไทยอินโดนีเซียมาก็ทำให้มีเพิ่มเป็นเจ็ดคะแนนนะครับ
ด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อแต้มมาเท่ากับอินโดแต่ลูกได้เสียเนี่ยดีกว่าลูกเดียว ใช่ครับ
นะครับ อะ บวก เก้าแล้วก็อินโดบวกแปดนะครับ ใช่
เป็นอีกครั้งครับที่มีเวลาพักระหว่างเกมไม่มากแล้วนะครับ
จากนี้ก็มีเวลาเตรียมทีมอีกประมาณสักสองวันนะครับ
ก่อนเจอกับกัมพูชาซึ่งก็เป็นเกมสำคัญ

ก็ต้องดูเรื่องของร่างกายด้วยครับว่าจะเป็นยังไง
ยังตอบยากในตอนนี้
ก็ยังไงมันก็เสี่ยงตั้งแต่เกมก่อนแล้วไงกับฟิลิปปินส์
คือยังไงนัดนี้มันก็ห้าสิบห้าสิบแหละ
แต่ผมว่ายังไงต้องมีบ้างสลับตำแหน่งกันนะครับ
อ้าว มาดูกันต่อไทยเจอกับทางกัมพูชาเนี่ย

เคซิเกฮอนดาครับอดีตดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นกุญสือของกัมพูชายอมรับนะครับว่า
คือไทยยิง ห้าศูนย์ นะเขายิงได้
ก็ บวกลบเนี่ยเป็นรองแต่สกอร์ที่ยิงกับยิงเท่ากันนะครับ

แน่นอนเขายอมรับว่ามันเป็นเกมที่ยากแน่แต่ก็จะสู้เต็มที่อยู่แล้วครับ
มาดูหน่อยครับเงื่อนไขในการเข้ารอบรองของไทยในรายการนี้นะครับ
ถ้าชนะกัมพูชาครับไทยจะเข้าเข้ารอบเลยนะครับ
ด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มครับแต่ถ้าเสมอนะครับ
ต้องลุ้นผลคู่ฟิลิปปินส์กับอินโดนะครับ
ว่าจะเป็นยังไงนะครับในการเช็คสถานะนะครับ
ว่าจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งหรือที่สองครับ
แต่หากแพ้กัมพูชาครับและอินโดไปมีแต้มเหนือฟิลิปปินส์ได้เนี่ย

นัดต่อไปนะครับช้างศึกทีมชาติไทยครับ
จะพบกัมพูชาครับวันที่สองมกราคมนี้ครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต